หากันอยู่ สามสี่ วันคุณผู้ชม เจอแล้วนะ ค่ะ อืม
คุณไพโรจน์เมฆขยายอายุห้าสิบเจ็ดปีที่ท่านเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลสันมหาพลที่หลงป่าบอกว่าจะไปหาเห็ด
แล้วคือปลอดภัยดีใช่ไหม ปลอดภัย
เชื่อไหมว่าเขาออกไปพ้นป่าไปเจอหมู่บ้านแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เฮ้ย
ผิดหมู่บ้าน เออสามสี่วันเนี่ยโอ้โหตอนไปเจอนะ สาม สี่วันเนี่ยนะ อ้าว
ร่างกายท่าน อ่อนแรงอ่อนเพลียแล้วใช่ฮะ ก็ดูดีเนี่ยฮะเพลีย เออ
เมื่อวานนี้ครับก็พอเจอตัวปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคุณไพโรจน์
ส่งโรงพยาบาลแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ไป
ก็มีพี่สาวมีลูกชายของคุณไพโรธไปรอรับ
แล้วก็รีบเข้าไปดูอาการของพ่อไพโรธเลย

จากว่าขาดน้ำขาดอาหารอยู่หลายวัน

ลูกชายของคุณไพโรธอย่างคุณรัฐพลเล่าให้ฟังว่าอ๋อพ่อผมหายตัวไปในป่า
บริเวณหมู่บ้านห้วยส้มตำบลแม่หอพระอำเภอแม่แตง
ตั้งแต่เช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม สิบเจ็ด กรกฎาคม
ทีนี้ก็มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพของคุณพ่อไพโรธไว้ได้
ตอนที่เดินอยู่บริเวณนี้ครับคุณผู้ชมลูกศรเขียวเนี่ย
ตรงนั้นเนี่ยคือเดินอยู่บริเวณฝ่ายแม่แฝกตำบลสรรมหาพล
เป็นภาพสุดท้ายเป็นจุดสุดท้ายที่เห็นพ่อไพโรธ
หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นเลย ก็มีการระดมกำลังทีมกู้ภัยเนี่ย
เดินเท้าออกค้นหาเรื่อยมา แต่ก็ยังไม่พบตัว ค่ะ

ชาวบ้านเนี่ยไปเจอพ่อไพโรธที่บริเวณชายป่าหมู่บ้าน
ตำบลแม่หอพระครับห่างจากจุดที่พ่อไพโรธหายไปสิบแปดกิโลเมตรเนี่ย
ชาวบ้านก็โทรแจ้งทีมค้นหาเลย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวเข้าไปไปรับตัวพ่อไพโรธออกมา
พาส่งโรงพยาบาลเพื่อเช็คสภาพร่างกายครับ
ลูกชายของพ่อไพโรธยังยืนยันด้วยนะว่า
พ่อผมมาตั้งใจเข้าป่าไปหาเห็ด ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งในครอบครัวนะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าน้อยใจแล้วเดินเข้าป่าหนีไปไม่ใช่
แต่สาเหตุที่หลงอยู่ในป่าก็เพราะว่าหลงทางเดินวนอยู่ที่เดิม

แล้วเมื่อถึงช่วงค่ำเนี่ยพ่อไพโรธก็ขึ้นไปหน้าผาไงพี่เบิร์ต

ปกติพี่เบิร์ตเคยบอกว่าอะไรถ้าหลงป่าให้ไปตามแหล่งน้ำ
ใช่หาลำน้ำแล้วก็เดินตามลำน้ำ
แต่พ่อไพโรธเนี่ยไปอีกทางหนึ่งขึ้นหน้าผามองหาทิศดูเราอยู่ทิศไหน

ก็เลยเดินตามไปนึกว่าหมู่บ้านตัวเอง
ผิดฮะ ผิดทิศครับ เอา

พ่อไพโรธก็เลยพยายามเดินออกจากป่า

ปลอดภัยครับโอ้โล่งอกเลยฮะ
เพราะตอนแรกมันก็มีข่าวชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าอะไรนะ
ผีบังตาหาไม่เจอนะคะ